เขาบอกว่าเขาต้องการจะไปขโมยของ
แต่ผู้เสียหายเป็นผู้หญิงอายุยี่สิบปีตื่นมาเจอครับ
เขาเอามีดแทงทั้งที่คอที่หน้าอกที่ลำตัวรวมสิบสี่แผลด้วยกัน
ไม่รู้ว่าขโมยของหรือว่าต้องการไปข่มขืนกันแน่
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดยะโสธรนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงตีสามของวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมานี่เองนะฮะ
คนร้ายเป็นผู้ชายก็ใช้ผ้าคลุมใบหน้า
ปีนขึ้นไปครับบนห้องนอนชั้นสองเป็นอาคารพาณิชย์นะครับ
ซึ่งเปิดเป็นร้านซักผ้าในพื้นที่ตำบลเขื่องคำอำเภอเมืองจังหวัดยะโสธร
ในห้องมีผู้หญิงเป็นหญิงสาววัยยี่สิบปีเขานอนหลับอยู่
พอผู้ชายคนนี้ปีนขึ้นไปผู้หญิงเขาก็เอ๊ะมันมีเสียงนะ

ตะโกนขอความช่วยเหลือจากแม่ที่นอนอยู่ข้างล่าง
แต่คนร้ายเอามีดที่พกมาด้วยกระหน่ำแทงผู้หญิงคนนี้ทั้งที่คอหน้าอกลำตัว
รวมสิบสี่แผลบาดเจ็บสาหัสแล้วคนก่อเหตุก็หลบหนีไปครับ
ต่อมาช่วงบ่ายของวันเดียวกันตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนเร่งแกะรอยตามล่ามือมีดรายนี้จนทราบแล้วว่าเป็นใคร
เป็นวัยรุ่นอายุ สิบแปด ปีเองคุณผู้ชมนะฮะก็ไปพักอยู่กับพี่สาวซึ่งเปิดเป็นร้านจำหน่ายสุรากับเบียร์
อยู่ติดกับบ้านของผู้เสียหายนี่เองคุณผู้ชมไม่ใช่ใครที่ไหน
ก็เลยนำกำลังบุกเข้าไปจับกลุ่มพร้อมของกลางมีดปลายแหลมที่ใช้ก่อเหตุและโทรศัพท์มือถือสี่เครื่องด้วยกัน

ผู้ต้องหาสารภาพเลยไม่มีเงินใช้จ่ายก็เลยก่อเหตุจะไปขโมยของ
ก่อนหน้านี้เคยบุกเข้าไปงัดขโมยมือถือมาแล้วสามเครื่อง
ล่าสุดบุกเข้าไปงัดในห้องนอนของผู้เสียหายได้มือถือไปหนึ่งเครื่องยังไม่หนำใจ
แต่ผู้เสียหายตื่นมาพอดีก็เลยตกใจใช้มีดกระหน่ำแทงผู้เสียหายจนบาดเจ็บสาหัส
พร้อมปฏิเสธไม่ได้หวังจะข่มขืนแต่ต้องการจะมาขโมยเอาทรัพย์สินไปขายเท่านั้นนะครับ
หลังจากนั้นตำรวจก็คุมตัวผู้ต้องหารายนี้ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ